ไปดูที่เกาะพงันในจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้ชาวโซเชียลที่นั่นเขากำลังแชร์ภาพเป็นชายชาวต่างชาตินะคะ
กลางทีเดียวค่ะพฤติกรรมเนี่ยเดินเข้าไปในร้านขายยา
แล้วก็ไปตบหน้าเพศรัชกรไปหนึ่งที อืม
สาเหตุเพราะว่าไม่พอใจค่ะที่ซื้อยาจากร้านนี้ไปแล้ว
รักษาอาการที่เขาเป็นเนี่ยไม่หาย โมโหค่ะ ครับ
ก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้ โอ้โหนี่ฮะโอ้โหแว่นกระเด็นเลยนะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้แบบนี้เลยคุณผู้ชมนะคะ
จากคลิปจะเห็นว่าชายคนนี้ค่ะรูปร่างสูงใหญ่ทีเดียว
เสื้อก็ไม่สวมนุ่งกางเกงขาสั้นสะพายเป้เดินเข้าไปในร้านขายยา
จากนั้นก็พูดคุยอะไรบางอย่างกับเภสัชกรที่อยู่ในร้าน
แล้วก็ไปกระชากเสื้อเขาอะค่ะตบหน้าไปหนึ่งที
อย่างที่คุณทัศนัยบอกแว่นตากระจุยเลย
เด็นหายไปเลยค่ะ เพศรัชกรหลังจากเกิดเหตุ ครับ
ก็รีบไปหยิบเงินแล้วก็ส่งคืนให้ชาวชายชาวต่างชาติคนนี้
แล้วก็เดินออกจากร้านไป คือเหตุการณ์เนี้ยค่ะ
เกิดขึ้นบนเกาะพังงานที่สุราธานีเป็นเรื่องเป็นราวทีเดียวค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามกับผู้กำกับตมสุราษฎร์ธานี
ได้รับการชี้แจงมาค่ะว่าเห็นคลิปนี้แล้ว
สอบถามไปยังเพศรัชกรคนนี้แล้วชี้แจงว่า
ฝรั่งที่ก่อเหตุมาซื้อยาจากร้านไปกินหลายวันก่อนแต่อาการป่วยไม่ดีขึ้น
ก็เลยโมโหค่ะกลับมาที่ร้านอีกทีแล้วก็มากระชากคอเสื้อ
ตบหน้าต่อว่าขอเงินหกร้อยบาทเป็นค่ายาเนี่ยคืนไป
ทางร้านก็ไปหยิบคืนให้อย่างในคลิปนะคะ ต่อมาตำรวจตรวจสอบฐานข้อมูล
พบว่าผู้ก่อเหตุคือนายเบนจามินสัญชาติอเมริกา มักจะมีพฤติกรรมแบบนี้แหละค่ะ
ชอบใช้ความรุนแรงก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุแบบเดียวกันมาแล้ว
กับเจ้าของร้านให้เช่ารถจักรยานยนต์บนเกาะสมุยก่อเหตุที่เกาะสมุยเสร็จก็หนีมาที่เกาะพะงันอีกค่ะ
ตอนนี้นายเบนจามินหนีออกจากเกาะพะงันไปแล้วเหมือนกันตมกำลังติดตามตัวอยู่
เพราะว่าวีซ่าของนายเบนจามินเนี่ยหมดอายุไปตั้งแต่เดือนเมษายนค่ะ
หลังจากเรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกไปชาวโซเชียลที่เกาะสมุยแล้วก็เกาะพะงัน
โอ้โหช่วยกันตามหาใหญ่เลยนะคะชายชาวต่างชาติคนนี้
ให้ออกมารับผิดชอบกับเรื่องที่ทำไว้ด้วยนะคะ